คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีปรากฏการณ์สุริยุปราคา
หมอไก่พอพาทินีเขาออกมาเตือนแล้วนะคะว่าราศีเมทุนกับราศีธนูเนี่ย
ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีนะคะเพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นกับตัวเอง
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะคุณว่าอดีตนักแสดงสาวคุณตายสายทาน
เขาเกิดราศีธนูจู่ค่ะเกิดอาการซี่โครงซ้ายอักเสบ
เหตุเพราะว่าอะไรรู้ไหมเต้นแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกมากไปมันใช่เรื่องไหมคุณ
สายเอวเยอะไปหน่อยเหรอ นั่นน่ะสิทำเอาอดีตนางเอกสาวถึงกับเอ่ยปากเลยบอกว่าแม่นมากจริงๆค่ะ
กระดูกตรงนี้กระดูกอ่อนอักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบด้วย
กระแทกใส่เก้าอี้วันที่ถ่ายมิวสิกพี่โม่นี่แหละ
แล้วก็เมื่อวานก่อนออกจากบ้านก็เห็นนี่แหละดูช่องไทยรัฐ
ก่อนจะไปโรงพยาบาลนะคะก็ดูอ้าวไทยรัฐกำลังบอกว่าราศีธนูให้ระวังเรื่องของสุขภาพ

ใช่ไหมพี่นายบอกอ้าวเฮ้ยทำไมมันตรงอย่างนี้กำลังจะไปโรงพยาบาลเลย
ระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุเนี่ยเจออุบัติเหตุพอดีเลย
ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะเดี๋ยวรอดูอาการอีกห้าวัน
หมอไก่เขาบอกเอาไว้นะคะว่าจริงแล้วมันมีวิธีแก้เคล็ดอยู่
นั่นก็คือการทำบุญด้วยการบริจาคหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์
เพราะว่าราหูเนี่ยคือความไม่รู้การให้ความรู้แบบนี้จะเป็นการแก้เคล็ดได้อย่างหนึ่ง
ลองไปทำกันดูนะราศีเมทุนกับธนู
ช่วงวันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณเป็นยังไงกลัวมากเลยใช่ไหม
กลัวมากค่ะเข้าบ้านนี่ถึงกับว่าแช่น้ำเกลือกันเลยทีเดียว
ก็เอาเป็นความเชื่อวิจารณญาณกันไปแล้วแต่บุคคลนะคะ